ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดตากกันหน่อยชายหญิงคู่หนึ่ง
ผู้หญิงอายุสิบเจ็ดผู้ชายอายุยี่สิบเอ็ดคบกันมาสองปี
สักพักหนึ่งผู้หญิงทนไม่ไหวก็เป็นฝ่ายบอกเลิกฝ่ายผู้ชายไป
ฝ่ายผู้ชายมาขอเคลียร์เคลียร์ไม่ได้ง้อไม่ได้
เอามีดแทงตัดคั่วหัวใจผู้หญิงเสียชีวิตเลยครับ
นะฮะเมื่อวานนี้ตำรวจสภแม่มรมาศไปตรวจสอบเหตุการณ์นะมีคนโดนแทงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านห้วยบง นะฮะตำบลแม่จาเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะฮะที่เกิดเหตุก็เป็นห้องนอน
ในบ้านพักคนงานไปพบศพนางสาวแอนอายุสิบเจ็ดปี นะฮะเป็นชาวกะเหรี่ยงด้วยนอนจมกองเลือดอยู่มีแผลถูกแทงที่ราวนมซ้ายนะแล้วก็ที่แก้มด้านซ้ายก็เป็นแผลฉกรรจ์อีกหนึ่งแผลเหนือคิ้วซ้ายอีกหนึ่งแผลนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ นะครับส่วนคนก่อเหตุคือในเออายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นอดีตแฟนเขานายเอเนี่ยก็เป็นชาวกะเหรี่ยงคบ
กันมานะเราไปถามแม่ แม่ผู้ตายก็บอกว่า เอเนี่ยกับลูกสาวคบกันมาสองปีแล้ว ก่อนหน้านี้ลูกสาวเขาก็บอกเลิกฝ่ายผู้ชายไป แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยในเอไปดักรอแม่ก็เห็นว่าอะเขาเคยคบกันอะก็ให้อยู่กันสองคนแล้วกันไปปรับความเข้าใจกันก่อนปล่อยให้อยู่ด้วยกันสองคนในห้องนอนสักพักหนึ่งได้ยินเสียงทะเลาะกันในห้องดังลั่นแล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ ญาติพี่น้องต่างพากัน

ก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย ตอนนี้ผู้กำกับสภ.แม่ระมาดเนี่ยวางกำลังตามล่าฆาตกรคนนี้แล้วนะครับแล้วก็ไปประสานไปยังผู้นำกะเหรี่ยงฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วยช่วยกันสกัดจับถ้าเกิดว่าคนร้ายเขาหนีข้ามไปเนี่ยให้นำตัวกลับมาเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุมันอยู่ชายแดนห่างจากชายแดนไทยเมียนมาที่บ้านบางผาประมาณห้ากิโลเท่านั้นถ้าเกิดเขาข้ามกลับไปก็อาจจะข้ามกลับไปได้ก็เลยถ้าเกิดว่าพบนายเออยู่ฝั่งนั้นให้ส่งตัวกลับมา